เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปที่งานประเพณี
เป็นงานประเพณีไหว้เจ้าแล้วก็งานแสดงงิ้วที่มหาสารคาม
คุณมีร้านรวงต่างนะเขามาออกบูธยาวเลย
เป็นพันร้านแล้วเห็นไหมคนเยอะมากจริง
แล้วสิ่งที่ตามมาคือคนเยอะไปจับจ่ายซื้อของกัน

แบงค์ปลอมจ้ะ โอ้ช่วงนี้แบงค์ปลอมระบาดเยอะนะ

เอาไอ้สเปรยแอลกอฮอล์ที่เราฉีดกันทุกวันนี้

แล้วนี่ตอนที่นักข่าวของเราไปตรวจสอบดูนี่แม่ค้าเขาลองเอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดให้ดูเลยนะคะ
ซึ่งลักษณะเนี่ยจับดูก็รู้เลยมันจะเหมือนกับจับกระดาษกระดาษเปล่าๆเนี่ยแหละค่ะ
แต่พอเอาสเปรย์ฉีดไปปั๊บมันเลือนมันจางไปแบบนี้
แล้วคนที่เจอคือใครแม่ค้าที่เขาขายปูม้าแล้วแกะเนื้อเนื้อล้วนๆเนี่ยนะ
เขาบอกว่างานนี้ร้านออกเยอะออกร้านกันพันกว่าร้าน ยาวเป็นโลอะค่ะ
คนก็มาจับจ่ายซื้อสินค้ากัน แล้วตอนนั้นน่ะลูกค้าก็มาซื้อของ ตัวแม่ค้าเองก็ต้องไวต้องเร็วไง
รับเงินทอนเงินมันก็วุ่นวายไปหมดไม่ได้มาสังเกตมารู้อีกทีนึงตอนหลังเป็นแบบนี้ลองฟังแม่ค้าหน่อยค่ะ
จริงแล้วช่วงชุลมุนค่ะก็เราทั้งรับเงินทั้งทอนเงินนะคะเราก็ดูไม่ทันลูกค้าก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาตรวจสอบดูอีกทีนึงก็จะเห็นแบงค์ปลอมแบงค์ที่หน้าของพระเจ้าอยู่หัวก็คือละลายไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบงค์จริงอะค่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนแบงค์ที่เราได้มาใหม่ๆแล้วค่ะ

โอ้โหแบงค์สีตกแบงค์ปลอมแบบนี้
ทีนี้พี่เขาก็เลยเตือนแหละเผื่อร้านอื่นจะเจอต้องดูให้ดีๆนะคะ ครับ